นคลับเขาจะดันเขาจะจิ้นแล้วเนี่ย
คุณแม่เองก็ทั้งดันทั้งจิ้นเหมือนกัน
สำหรับคู่ของนายนพัฒน์กับใบเฟิร์นพิมชนกคุณผู้ชม

จอแต่นอกจอมันก็น่าลุ้น แจกทองอีกไหมบ้านเนี้ย
บ้านนี้ไม่แจกทองแจกความสดใสน่ารัก

คือต้องเป็นอีกคู่นึงนะคุณผู้ชมที่แฟนคลับเนี่ยเขาลุ้นอย่างต่อเนื่องเลย
สำหรับน้องนายนพัฒน์และใบเฟิร์นพิมชนก
บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยได้แรงเชียร์จากคุณแม่เขาด้วยเหมือนกัน
ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าแม่หมูพิมพากาเนี่ยโอ้โหขยันโพสต์อวดโมเมนต์น่ารัก
ตะมุตะมิคิมมีโนโต๊ะของคู่นี้เอาไว้ตลอดตลอดเลย
โดยเฉพาะตอนนี้น้องนายกับใบเฟิร์นกำลังจะมีละครด้วยกันใช่ไหม
ก็ยิ่งเพิ่มความฟินความจิ้นให้กับแฟนเข้าไปอีก
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ใบเฟิร์นจะเคยออกมาเปิดใจผ่านสื่อนะคะว่า
ความสัมพันธ์กับนายนพัฒน์เนี่ยมันก็คือเพื่อนที่หวังดีต่อกันจริง
แต่เอาจริงเลยนะพอเราเห็นแรงเชียร์แรงซัพพอร์ตของแม่หมูแล้ว
เราเองรวมไปถึงแฟนคลับก็ยิ่งมีแรงลุ้นให้คู่นี้เขาพัฒนา
จากคู่จิ้นให้เป็นคู่จริงสักทีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะไม่ต้องให้ใครมาลุ้นเลย
เพราะความรักเก้าปีของเขาสองคนโอ้โห
หวานเวอร์หวานทะลุมิติออกมาเป็นคลิปแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นั่นก็คือสามีแห่งชาติอย่างก๊อตจิรายุ
เขาแอนิเวอร์แซรี่ครบรอบเก้าปีกับโบเบนเจวันค่ะ
ด้วยภาพเหล่านี้คือไม่รู้จะหาคำอะไรมาบรรยายดีนะพี่แจ๊ค

ใช่เพราะว่ามีแต่ความรักเต็มไปหมด
เอะอะหอมแก้มเอะอะกอดกันกลมเลยล่ะค่ะ
เอาล่ะในเมื่อเราเห็นสามีแห่งชาติเขาแฮปปี้ขนาดนี้

เขารักกันเราก็ต้องดีใจเป็นเรื่องราวดี
ดูความรักของหลายคู่แล้วมันชุ่มชื่นหัวใจนะพี่แจ๊
ในเมื่อเราโสดใช่ไหมคะจะให้เราทำอะไรล่ะคะ
มูเต รู เอาอีกแล้ว